เดี๋ยวไปดูกันเพราะว่ามาแล้วมาแล้ว
กับใครที่รอคอยความสนุกสนาน
กับกิจกรรมตลอดข่าวสัญจร

แล้ววันนี้นะคะเราจะไปกันที่จังหวัดนครปฐม
เขาบอกว่าพาไปมูกับที่ลับ

ในองค์พระประถมเจดี

ในกิจกรรมตลอดข่าวสัญจร

เสร็จหรือยังอะคุณชนะ

ก็ไหว้ไปแล้วไงเมื่อกี้นะวิหารสี่ทิศ

ใครที่มีปัญหาครอบครัวครอบครัวเนี่ย
ที่จะสร้างครอบครัวแต่เราทำตัวแหลกเหลวไง

ทำมันยังไม่พอแต้มบุญยังน้อยไป
มีบาปเยอะสิกรรมก็หนาอีกต่างหาก
จะบอกอย่างนี้ว่านึกได้แล้วที่คุณพูดน่ะเลย

มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนึ่งนะที่ถ้ามาขอแล้วเนี่ยนะ
มาไหว้มาสักการบูชานะครอบครัวที่ใครที่จะแตกแยกอยู่กันอย่างไม่อุดมสมบูรณ์
ไม่มีความสุขมาที่นี่คุณจะได้ความอิ่มอกอิ่มใจ

เขามีความเป็นมานะเป็นยังไงเดี๋ยวเข้าไปไหว้กันเลยดีกว่าค่ะ
ที่พี่ชิสาเขาพูดเนี่ยฟังไม่ผิดหรอกครับพระร่วงโรจนฤทธิ์หรือหลวงพ่อพระร่วง
เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ที่ประดิษฐานอยู่ตรงหน้าองค์พระปฐมเจดีเลยล่ะครับ
ซึ่งเหตุผลที่เขาให้ขอพรเรื่องครอบครัวแตกแยกไม่สมบูรณ์เนี่ย
ก็เพราะว่าองค์พระร่วงได้ถูกบูรณะโดยการหลอมโลหะจนกลับมามีรูปที่สมบูรณ์งดงาม
นอกจากนี้ยังมีความเชื่อว่าหากธุรกิจไม่รุ่งไม่ปังเจ๊งจนการเงินมีปัญหา
แต่ที่มูในวัดพระปฐมเจดีราชวรมหาวิหารเนี่ยไม่ได้มีแค่นี้นะครับ
ยังมีศาลเจ้าพ่อปราสาททองศาลเจ้าพ่อเสือแถมยังมีเทพฮินดูพราหมณ์อย่างพระแม่อุมาเทวีด้วยนะครับ
เดินวนไปอีกสักพักก็จะเจอกับถ้ำตะเคียนทองที่ด้านในเนี่ยจะมีทางให้เราเลือกสองทาง
ว่าจะไปถ้ำมหาโชคหรือถ้ำน้ำทิพย์ เรียกว่าได้มาวัดเดียวเนี่ยมูจนครบจบทุกเรื่อง
บอกเลยว่าที่นี่เนี่ยไม่ได้มีดีแค่พระปฐมเจดีนะจะบอกให้

อิ่มอกอิ่มใจ นะคะคือมาที่เนี่ยนะได้เรื่องของความรักได้เรื่องของครอบครัว เนาะ
อิ่มอกอิ่มใจแบบนี้วันหลังพาครอบครัวมาไหว้ด้วย
ดีเลยโดยเฉพาะยิ่งใครที่แปลกที่จะสร้างครอบครัวแล้วก็มาที่นี่รับรองครอบครัวแน่นปึก
ดีในเมื่อไหว้เสร็จแล้วมีเวลาว่าง เดี๋ยวไปหาเด็ก
ไหนเด็กเด็กที่ไหนไหนเด็ก
จะสร้างครอบครัวอยู่ หาเด็กซะแล้ว

ด็กน้องหนูเยาวชนที่เขามาเปิดรับบริจาค

เออจะได้ทำบุญทำทานไปด้วย
เห็นไม่ได้หรอกผมอยากช่วยเด็ก